คุณผู้ชมฮะเมื่อวานจริงนักร้องจะงานแน่นเลยนะ
งานลอยกระทงนักร้องจะขึ้นเวทีใหญ่ของแต่ละจังหวัดนะครับ
แต่เราพาไปดูนักร้องคนนี้ใบเตย
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานใบเตยไปขึ้นเวทีที่เกาะลอยที่ศรีราชาชนบุรีนะครับ
ไปพร้อมกำไร อี เอ็ม
ใช่แล้วเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นงานต่างจังหวัดงานแรกของเธอด้วยนะ
ตั้งแต่ออกจากเรือนจำมาเนี่ยเธอก็โพสต์เลยว่ามีงานนี้
ใช่นะครับแล้วก็โอ้โหแฟนคลับหลายคนนะก็ไปรอดูนะฮะ
นี่ฮะการจัดงานที่สวนสาธารณะเกาะลอยศรีราชาชนบุรีนะฮะ
มีการจัดงานเทศกาลรอยกระทงประจำปี
แน่นอนคนจับจ้องมองไปที่สาวคนนี้ใบเตยสุธีวันกุญชร
มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะครับบนรถแห่
ถือว่าเป็นการแสดงคอนเสิร์ตต่างจังหวัดครั้งแรกของใบเตย
แล้วก็เป็นการแสดงแบบจริงจังของเธอ
หลังจากออกเรือนจำมาเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
คุณดูข้อเท้าข้อเท้าซ้าย ดูสิเห็นไหมใส่กำไล อี เอ็ม อยู่

จริงก่อนที่จะมามีวันนี้มีคลิปออกมาเผยแพร่ตลอด

ใช่นะฮะซ้อมเต้นเพื่อขึ้นเวทีนี้แหละฮะ
มาถึงบรรดาแฟนคลับมารอรับกันถึงรถตู้
บางคนขอเข้าไปคุยขอเข้าไปถ่ายรูป
ใบเตยไม่ปฏิเสธฮะยิ้มแย้มแจ่มใส
และท้ายที่สุดก็ขึ้นบนเวทีแสดงนะครับ
ใบเตยเปิดการแสดงด้วยเพลงที่แฟนคลับคุ้นเคยนะฮะ
ก็คือเพลงมันแน่นอกต้องยกไปไหนฮะ

และต่อด้วยเพลงอื่นในอัลบั้มของใบเตยเองนะฮะ
ที่ซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงหลังจากที่ออกมาจากเรือนจำนะฮะ
ไปชมช่วงที่ใบเตยเนี่ยทั้งแสดงแล้วก็คุยกับแฟนเพลงหน่อยนะครับ
ไปลอยกระทงกันมาหรือยังหน้าเวที
ไปมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาลอยเขาลอยกัน
วันนี้ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
จะบอกว่าคนเยอะมากไม่นึกว่าวันนี้นะคะที่งานเกาะลอยศรีราชาจะคนเยอะมากมาย
นาดนี้นะคะเป็นครั้งแรกด้วยที่ร้องบนรถแห่นะคะ
สุดยอดมากๆเลยทีเดียว วันนี้ดีใจมากๆนะคะมาเจอ
แสดงนะฮะแล้วก็หลายคนก็จับจ้องมองไปที่ข้อเท้าของใบเตยที่ยังใส่กำไล อี เอ็ม ตามที่ศาลกำหนดไว้นะครับ